ต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้บ้างนะคะจักรจันทร์อคัมซิริค่ะ
พักหลังนะดูเหมือนจะถูกฉลกค่ะกับละครแนวพีเรียสซะเหลือเกิน

ทับเพียงแค่เครื่องประดับทองที่เรียกว่าฉลองนม
เพราะซั่วทรงเอวของสาวจักรจันทร์นะเป๊ะสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเผยว่าต้องการทำการบ้านต้องทำการบ้านฟิตหุ่นสุดเลยค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนนั้นชื่นชอบ
เพราะว่าเจ้าตัวเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าตอนนี้มีหนุ่มคนรู้ใจแล้วค่ะ
ก็มีคนคุยอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวขอรอก่อนอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาการเรียนรู้ไป
ปกติคือเจ๊จันบอกว่าถ้าแบบเมื่อไหร่มีก็จะบอกอะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็มีคนที่คุยศึกษาอะไรเงี้ยก็บอก ไปต่ออีกหนึ่งสาวค่ะ ด้านสาวแอร์ภัทธิลานะคะ กับธงธงมกโจ๊กค่ะ ก็โคจรมาร่วมงานกันบ่อยจนสนิทกันสุดๆเลย แถมสาวแอร์ค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกับหลานสาวใบเฟิร์นพัสกรอีก ค่ะ
ด้วยนะจ๊ะ ซึ่งช่วงนี้ตัวติดกันมากจนหลายคนคิดว่าอุ๊ยเป็นคู่เลสเบี้ยนไปซะแล้วค่ะ งานนี้สาวแอร์รีบเคลียร์ด่วนนะคะว่าไม่จริงค่ะพี่ค่ะ งงเหมือนกันนะเนี่ยข่าวนี้เป็นแค่เพื่อนกัน
เฉยเพราะหัวใจตอนนี้หนูมีคนคุยหนูไม่โสดแล้วนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะมีเนี่ยแหละ ไม่รู้ ไม่จำเป็นเลย ค่ะ ไม่จะอะไรเกี่ยวอะไรกับนักดนตรี ไม่มีไม่มีไม่มีอยู่เป็นเพื่อนกันนี่ชวนกันไปทำบุญอยู่เลย จำเป็นไหมคะต้องเป็นไฮโซ จำเป็น ไหมต้องเป็นนักดนตรี ก็ถามไปเรื่อยเปื่อยทำไมเขินล่ะ ก็น่ารักดีนะคะคู่นี้คอยติดตามด้วยแล้วกันนะสำหรับผลงานละครค่ะ